พฤติกรรมที่ไม่น่ารักของคนขายลอตเตอรี่

หลังจากที่เดินเลขขายแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

คือเขาขายสลากินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่
มันเกินราคาขายแพงแหละพูดตรง

พอไม่ซื้อสิ่งที่ทำคืออะไรรู้ไหมด่าทอสาบแช่งด่าถึงพ่อแม่
ประหนึ่งว่าเป็นศัตรูกันตั้งแต่มาตั้งแต่ชาติที่แล้ว
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเตะกระถาง ไปเตะกระถาง
เตะทรัพย์สินเขาไปทำลายทรัพย์สินเขาแบบนี้นะคะ
กล้องวงจรปิดหน้าร้านเนี่ยอุดมชัยบริเวณ ริมถนนเทศบาลสองตำบลตลาดหลวง
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองจับภาพได้อย่างชัดเจนนะ
พฤติกรรมที่ไม่น่ารักของผู้ชายคนนี้
เราก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามนายเอกพันธ์ชูประยูนอายุ สามสิบหก ปี
เป็นเจ้าของร้านนี่แหละเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดนี้ด้วย
เปิดเผยกับนักข่าวของเราบอกว่าเมื่อเช้าของเมื่อวานเนี่ย
มีชายคนนี้แหละเป็นชายผู้พิการเดินเลขขายลอตเตอรี่ให้แก่คุณแม่ของตนเอง
แต่มาขายในราคาที่มันสูงเกินไปแพงเกินไป
ก็เลยทำให้แม่ปฏิเสธที่จะซื้อก็คือไม่ซื้อนั่นแหละ
ก็เลยทำให้ผู้ชายคนนี้เกิดอาการไม่พอใจแสดงออกเลยค่ะ
ตอนแรกก็ชักสีหน้านะหลังจากนั้นก็เดินออกไปจากนอกร้าน
พอเดินเสร็จปุ๊บสิ่งที่ทำคือเนี่ยคุณว่ามันน่ารักไหม
เขาไม่ซื้อก็จบก็เดินออกไปขายคนอื่นก็แค่นั้นแหละค่ะ
ฟังเสียงคุณเอกพันธ์หน่อยค่ะ
นอกจากถามเจ้าของร้านแล้วเราก็พยายามที่จะตรวจสอบข้อมูลหลายๆด้าน

ชื่อว่านางสาวมารศรีสุภาวิมลอายุสี่สิบแปดปี
ก็บอกในลักษณะเดียวกันบอกว่า
คุณเชื่อไหมพ่อค้าแม่ขายบริเวณนี้
เขาเอือมระอากับพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้มาก
เพราะว่าเวลาขายลอตเตอรี่หนึ่งขายแพง
เวลาคนไม่ซื้อนะดูทำพฤติกรรมแบบนี้คือไม่น่ารักเอาซะเลย
ที่สำคัญเวลาใครไม่ซื้อนะโอ๊ยด่าทอด่าเสียหายสาบแช่งเขาด้วย
คือมันหนักกว่านั้นคือไปทำลายข้าวของซะแล้ว
คนส่วนใหญ่เนี่ยจริงเขาก็สงสารแหละค่ะ
คุณพิการคุณไม่ได้มีอาการครบสามสิบสอง
เขาก็เลยสงสารอยากจะช่วยอุดหนุน
แต่คุณทำพฤติกรรมไม่น่ารักแบบนี้ก้าวร้าวแบบนี้ไง